ช่วงนี้อยากให้ไปดูเรื่องของสถานการณ์โควิดกันหน่อย
ตัวเลขวันนี้ออกมาอยู่ที่ประมาณสัก สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คน
ถือว่าเป็นตัวเลขที่เหมือนจะเป็นขาลง

คนนึงแล้วค่ะสำหรับพระเอกมาก
คือล่าสุดเนี่ยคุณกวางกมลชนกเนี่ยนะคะ
ออกมาโพสต์แจงไทม์ไลน์เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคน
ระวังเพราะว่าคุณน็อตนุติเนี่ย
คุณกวางโพสต์ไทม์ไลน์อย่างละเอียดมาก บอกสถานที่ต่างๆว่าไปไหนมาบ้าง อ๋อ
แล้วก็มีการแจ้งสถานที่นั้นนั้นนะคะหลังจากพบว่าคุณน็อตติดเชื้อ
คุณกวางกมลชนกโพสต์แจ้งข่าวค่ะทั้งทาง เฟซบุ๊ก ไอ จี เมื่อช่วงบ่าย
วานนี้บอกว่าสามีของเธอเนี่ยคุณน็อตนุติเขมโยธินเนี่ย
ติดโควิด สิบเก้า ไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่คุณกวางกับลูกๆ
ผลตรวจทุกคนยังไม่ติดเชื้อคือยังคงต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน
รอผลตรวจซ้ำค่ะทีนี้ไปดูไทม์ไลน์ห้าวันย้อนหลังของคุณน็อตเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาน็อตนุติเนี่ยไปเป็นแขกรับเชิญนะคะ
ไปรับเชิญในละครเรื่องหนึ่งคือถ่ายแค่ฉากเดียวอะค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปทำงานประจำแถวสาทรแล้วก็มีการตรวจ เอ ที เค ด้วย
คือบอกว่าจะใส่หน้ากากตลอดเวลามีการถอดแมสเฉพาะเวลากินอาหารกับครอบครัว
แล้วก็ตอนถ่ายละครเท่านั้นนะคะทีนี้มาบอกถึงอาการที่เริ่มแสดงอาการเนี่ย
เริ่มมีอาการวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคมอะค่ะ วันที่ สิบสี่ เนี่ยมีไข้
พอไปตรวจ เอ ที เค พบผลเป็นบวก ก็เลยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ
ในเช้าวันที่สิบห้าธันวาคมตอนนี้ทั้งคุณกวางแล้วก็คุณน็อตนะคะ
ฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกา ครบสองเข็มแล้วค่ะระยะเวลาเกินสามเดือนนะคะ
ที่คุณกวางมาโพสต์เนี่ยบอกว่าตั้งใจจะโพสต์แจ้งข่าวเพื่อเป็นอุทาหรณ์ค่ะ
สำหรับทุกคนเลยให้ระมัดระวังกันอย่างเต็มที่ที่สุด
แล้วก็ขออภัยผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ พาคุณผู้ชมไปอัปเดตตัวเลขกันหน่อยค่ะ
ยอดผู้ติดโควิด สิบเก้า ประจำวันนี้นะคะ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จำนวนผู้ติดเชื้อขวามือสีแดงด้านบนค่ะ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คน
ยังเป็นตัวเลขขาลงที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่อยๆลดลงนะคะแต่ก็ไม่แน่หรอก
เพราะว่าวันก่อนก็ลงไปมากกว่านี้แล้วก็ขึ้นไปถึง สามพัน อะ
วันก่อนนะคะอันนี้ก็มาอยู่ที่สองพันแปด นะคะ
ยอดผู้ติดเชื้อโควิดสะสมเนี่ยมากกว่า สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่น คนนะคะ
ยอดผู้เสียชีวิตวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง ราย แล้วก็ยอดผู้ป่วยที่กำลังรักษาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม คนค่ะ
ครับ เห็นไหมขนาดคุณน็อตเขาพยายามที่จะป้องกันตัวเองเต็มที่แล้ว
ใช่ นะฮะตรวจแล้วอะไรแล้วก็ยังติดขนาดฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้วก็ตาม ใช่ค่ะ